กาแฟเอ็มเพรสโซ่ Double Shot
หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน
เมื่อใจเข้มแข็งไม่พอ
เจ็บก็จะรอรอเธออยู่ตรงนี้
คำว่าเราจบกัน
ฉันนั้นเข้าใจดี

วิธีจะลืมกัน ใจดวงนี้ รีแลกซ์ หายใจออกหายใจออก แหมต้องปรบจะนั่งหรือ
ได้หมดได้หมดเอาได้หมดยังไงยังไง

ไปฉี่ ไปไปฉี่ไป
เอาทีมงานไป

คุณแม่ไงท้องอยู่ก็ปวดชีบอย

สามารถที่จะร้องเพลงโดยไม่มีตัวช่วยเลย

มันจะมันเย็นสลังวาบ

เอาล่ะตอนนี้มาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเป็นไงเป็นกัน
เพราะว่านี่คือบัวคนใหม่

มูลค่า สี่หมื่นบาท
คุณบัวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ได้
ร้องได้ร้องได้ร้องได้

มูลค่า สี่หมื่น บาท
คุณบัวร้อง ร้อง ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ทำได้ด้วยความสามารถของตัวเอง
ล้วนไม่มีอะไรปน

พี่บัวด้วยด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองพี่

เราก็ทำอะไรได้อย่างมาดมั่น
ไม่น่าเชื่อว่าคุณบัวจะได้อยู่กับเราอีกหนึ่งวันต่อไป

อยากให้พี่บัวเก็บความดื่มดำตรงนี้

แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาต่อกันในครั้งหน้า

อย่าลืมไปทวนเนื้อเพลงนะ

เพราะว่าต่อไปนี้ไม่มีตัวช่วยแล้ว

พบกับรายการใหม่ล่าสุดจากไทยรัฐทีวีนะครับ

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับครอบครัวครับ
เกมที่เปิดโอกาสให้กับคนจนค่ะ

ไม่ต้องมีความสามารถพิเศษใดค่ะ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตในครั้งต่อไป
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีนะครับ
ช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทั้งสองวัน
วันนี้จากกันด้วยรอยยิ้มครับ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ เยี่ยมค่ะ
ที่สุดที่เกิดมาในชีวิตไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ

คุณพ่อคุณแม่สุขภาพเป็นไงคะพี่บัว
พ่อเป็นเส้นเลือดฝอยจ้ะ
เส้นเลือดฝอยแตกมาจะสิบปีแล้ว

เดินกระโผกกระเพกเป็นไตระยะที่สี่

เพื่อนคำพูดเขาบางครั้งเราก็รับไม่ได้
เขาบอกว่าถ้ากูมีหนี้มือกูไปเอาลูกออก

แม่บอกว่าหลานกูกูเลี้ยงได้